เพราะว่าไฟไหม้ในโรงงานแห่งหนึ่ง
ในเขตเทศบาลตำบลมะขามคั่วอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คุณผู้ชมควันพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า
แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของมลพิษ
เพราะว่าไฟไหม้ครั้งนี้นะฮะเป็นไฟไหม้ถังต้มน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ

เพราะว่าไฟไหม้ถังต้มน้ำมันขนาดใหญ่
ข้างในเป็นน้ำมันเครื่องเก่ากว่าหนึ่งหมื่นลิตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถฉีดน้ำสกัดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้สั่งอพยพประชาชนที่อยู่ใต้ลม
ไปยังเทศบาลมะขามคู่สามร้อยครัวเรือน
ชาวบ้านเร่งหอบลูกจูงหลานหนีควันจากเพลิงไหม้ครั้งนี้

มันคละคลุ้งไปหมดแล้วก็กลิ่นมันเหม็นฉุนมากนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุรอบโรงงาน
ซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนอยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่โรงงานให้ข้อมูลบอกว่า
ต้นเพลิงเกิดจากฉนวนกันความร้อน
หม้อต้มมันติดไฟจึงเกิดเพลิงลุกไหม้
หลังจากคุมเพลิงได้ต้องฉีดน้ำคุมความร้อนอีกนะครับ
เกิดควันจำนวนมากกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ฮะ
ล่าสุดสถานการณ์ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ส่วนความเสียหายประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ก็หยุดเดินเครื่องไปจนกว่าจะมีการตรวจสอบจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อน
ชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านอยู่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุมันมีควันลอยปกคลุมเต็มไปหมดเลย
มีกลิ่นน้ำมันเครื่องแบบเหมือนกลิ่นจากถ้อยเสียรถนะคุณ
มันเหม็นแบบนั้นเลยนะฮะแต่ทีนี้โอ้โหมันเหม็นคะคุ้งจนหายใจไม่ออกเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ประกาศให้ออกจากพื้นที่
ซึ่งชาวบ้านเองแล้วก็คนในบ้านรวมถึงคนแถวนี้
ต้องพากันอบพยพไปอาศัยบ้านญาติที่อยู่ห่างไกล
ครับช่วยเล่าวินาทีที่ควันมันคุ้งกระ

ใช่มันหนาไม่สามารถมองอะไรเห็นได้เราสูดเข้าไปเนี่ย
จะได้เป็นกลิ่นน้ำมันเลยอะอืมครับแต่ช่วงที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันก็
มันก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะเพราะเรารีบใส่แมสใส่อะไร
แล้วก็มีข่าวออกมานะเป็นข้อมูลว่า
ควันที่ออกมาเป็นควันพิษถังสารเคมีระเบิด
ชาวบ้านบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อตรงนั้นนะครับ
เพราะอยู่ตรงนี้รู้ดีว่าโรงงานเขาทำอะไรมันไม่มีสารเคมี
แต่มันเป็นแค่น้ำมันเก่าและที่ว่าถังเก็บน้ำมันจะระเบิดยิ่งยาก
เพราะว่าน้ำมันเก่ามันไม่ติดไฟ
ใช่ เออส่วนตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ อะ

เพราะว่าข้อมูลจะงงอยู่นะคุณผู้ชมนะ